ไปทำบุญกันต่อนะคะกับสามนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ
ถั่วแร้เชิญยิ้มนะคะคุณหยองลูกหยีและคุณเชษเชิญยิ้ม
เขาไปทำบุญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมนี่ดูสิ
เมื่อวานนี้นะคะทั้งสามท่านเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีมหาพุทธาพิเศษ
พระกิ่งอโยธยามหาจักรพรรดิที่วัดเสนานิมิตรอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้เองค่ะโดยมีพระอาจารย์เดินทางมาประกอบพิธี
จำนวนร้อยแปดรูปหนึ่งศูนย์แปดนะคุณผู้ชมนะจดและจำเอาไว้นะจ๊ะ
ซึ่งเชื่อกันว่าใครที่บูชาพระกิ่งเนี่ยนะ
จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงค่ะ แล้วเมื่อวานเนี้ยก็มีผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธีกันเยอะเลยคุณผู้ชมดูสิ
ชาวบ้านไปกันเยอะมาก ใช่ค่ะ เต็มประลำพิธีเลยอะ
แล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ก่อนที่ทั้งสามคนจะบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
เห็นพี่แจ๊กเกอรีนเนี่ยแกชอบเรื่องตัวเลขใช่ไหม เนี่ยเตรียมจดอยู่เลยนะ
รวมไปถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
แหมรู้ใจอะไรอย่างนี้เนี่ย
ส่วนจะเป็นเลขอะไรไปดูค่ะ
ฝากตัวเลขให้พี่แจ๊กกะลินหน่อย ฝากตัวเลขให้พี่แจ๊กกะลินหน่อย อาจารย์แจ้เซ็นเสื้อ
เลขอะไร หก ศูนย์สาม ฟังอีกครั้งค่ะ เลขที่ออก

แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ
รี่เดี๋ยวหมด ซื้อพอเสี่ยงๆไว้

เราสามคนเนี่ยก็เป็นศิษยานุศิษย์นะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะทำพิธี
พุทธาภิเษกนะครับหรือมหามงคลอะไรต่างๆเนี่ย
เราโดยมากก็ชอบชอบสายมูอยู่แล้วอะ
พอเข้าสายมูเราได้ไหว้พระเราได้สวดมนต์
เราได้นับถือครูบาอาจารย์พ่อแก่พระพิฆเนศต่างๆ

ณพาร่ำณพารวยณพามั่งณพามี
พุทโธรวยเงินธโมรวยทองสังโฆรวยข้าวรวยของ
รวยเงินรวยทองด้วยนะโมพุทธายะครับสวัสดีครับ ยกมือมา แล้ว สาธุนะโมพุทธายะคุณอาจดไปแล้วนะคะหกศูนย์สามตรง กับเมื่อวานเลย เอาจริงเหรอ พี่แจ็คกดแล้วใช่ไหม จ๊ะแต่ว่าตัวเลขยังไม่หมดนะจ๊ะ ค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเก็บ
เป็นพี่แจ๊กรีนเห็นเป็นเลขอะไรใช่ไหมเชอรี่พลอยเลขสี่ตรงกลางเลย
อย่างนี้อ่าจินตนาการฉันเหลือ

จากสี่เป็นหก นี่คุณอายาคุณอาย

รวยค่ะคุณอาหยาบอก สาธุค่ะ คุณอาหยาแบบใครดูใน ติ๊กต็อก ตอนนี้

แลหน่อย สี่หก อะ เธออะไร ตรงไหน เอาอย่างนี้พลอย ถ้าเป็นพลอยพลอยเห็นเลขอะไรรู้ป่ะ เยอะมากเลย เลข จุดเต็มไปหมดเลย
นับจุดละกัน จุดน้ำมนต์ อะเพราะจะได้จดตัวเลข อะเชอรี่เชอรี่เลขอะไรอะ แล้วทำไมต้องเป็นพลอยนะ นับวันนี้ก็ไม่จบรายการ

เพราะเชอรี่รู้สึกว่าเชอรี่มองไม่เห็นเป็นเลข

คุณสาวอโยธยาบอกว่าสองหนึ่งเจ็ดอ่า

เนี่ยแล้วเขาอยู่อโยธยาเขาอยู่อายุทยาด้วยหรือเปล่า